ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
แล้วก็เมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้วเนี่ยมีคลิปน้องเบนเทน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่รำอยู่หน้าศาลเต้นอยู่หน้าศาลเนี่ย
ทีนี้ในโลกโซเชียลเขาไปจับโยงกัน

เบนเทนอยู่ไหนมาถ่ายโทษเดี๋ยวนี้
อันนี้คลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นของเก่านะ
น้องแบบรำแบบออกรถมากเลยอะ ใช่
คือคนเห็นในโลกโซเชียลก็แชร์กันไป
บอกโอ้น้องก็รำสนุกสนานเลย
แต่สิ่งที่สำคัญคือฝนมันแรงเหลือเกิน

ใช่แต่ว่าพอตอนนี้ค่ะพอฝนมันตกมาเยอะนะ
มาท่วมเยอะน้องออกมาอีกรอบนึงนะ
แล้วเดี๋ยวดูลีลาของน้องรอบนี้
เขาบอกว่าเป็นการรำถ่ายโทษ
ดูกันหน่อยค่ะเป็นยังไงคะน้องเบนเทน
นี่ไงคุณ ลีลาอ่อนช้อยกว่ารอบที่แล้ว รำงามงามนะ แต่ไม่ใช้เพลงเดิมแล้วนะ
ไม่ใช่เพลงเดิมคือนามันตู่ฮงไปแล้ว
คือนาเนี่ยน้ำมันท่วมเต็มไปหมดนะคะ
คือชาวเน็ตเขาก็เรียกบอกว่าเบนเทนอยู่ไหนมารับผิดชอบหน่อย
จากท่าเต้นสุดมันท่าเต้นขอฝนของน้องเนี่ย
น้ำมันมาเกินพิกัดหลายจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือก็น้ำท่วมค่ะ
คือเป็นการแซวขำแหละในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ว่าน้องออกมารำถ่ายโทษจริงเพื่อความสบายใจ
แล้วน้องบอกแบบนี้หนูขอโทษ
น้องก็ให้กำลังใจนะคะคนที่บ้านถูกน้ำท่วมทุกพื้นที่

คือน้องก็บอกนะบอกว่าน้องเองก็ไม่ได้สบายนะ
เพราะว่าที่บ้านของน้องเนี่ยจังหวัดบุรีรำ
น้องเบนเทนอยู่อำเภอกระสังก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันเด้อจ้า